คุณผู้ชมมากันที่อีกหนึ่งสาวสวยค่ะแพทริเซียกู๊ด
เธอคนนี้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงพักใหญ่แล้ว

แหมเธอไม่เปรี้ยงปร่างเท่าดาราร่วมค่ายคนอื่นเลย
หรือเป็นเพราะว่าไม่มีพระเอกคู่จิ้นกันแน่

จะรีบจิ้นขนาดไหนคุณน้องยังเด็กอยู่
เด็กอยู่เลยยังเรียนไม่จบเลยนะคะ
ฝีไม้ลายมือการแสดงให้แฟนเนี่ย

แต่ก็ดูเหมือนว่านางเอกลูกครึ่งหน้าสวยแพทริเซียกู๊ดนะคะ

ล่าสุดก็มีข่าวเมาส์ออกมาว่า
เป็นเพราะเจ้าตัวไม่มีพระเอกคู่จิ้นเหมือนกับนางเอกคนอื่น
รวมถึงผลงานแต่ละเรื่องก็ประกบคู่กับพระเอกที่มีคู่จิ้นอยู่แล้วด้วยนะคะ

โดยเจ้าตัวก็เผยว่าไม่ซีเรียสเรื่องนี้
แต่ก็ยอมรับว่ามันมีกระแสแอนตี้จากแฟนคลับของพระเอกละครที่ประกบคู่ด้วยอยู่บ้างแต่
ว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวเราจะไปห้ามความรู้สึกใครมันก็ไม่ได้เนาะจากประเด็นนี้นะคะเจ้าตัวก็ไม่คิดที่จะหาพระเอกคู่จิ้นมาอยู่ข้างๆเหมือนกับนางเอกคนอื่นๆหรอกนะเพราะว่ารู้สึกแฮปปี้ที่ได้ร่วมงานกับพระเอกหลายๆคนค่ะมองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีในการทำงานนั่นเองจ้าใช่
ก็ไม่รู้ค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าทำไมเราไม่มีคู่จิ้น
แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสตรงจุดนี้อยู่แล้วค่ะ
ก็เราได้รับเล่นละครกับใครเราก็ทำงานของเราเต็มที่ค่ะ
ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่แบบมีสิทธิ์ที่จะโดนอยู่แล้ว
แต่ก็ทำใจค่ะไม่น้อยแล้วค่ะไม่น้อย
ก็เป็นไปได้นะคะก็แล้วแต่คนมองเองเออนี่หนูก็ไม่ได้คิดมาก่อน

ก็จะมีคนส่วนหนึ่งที่แบบที่ชอบชอบแบบนี้ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่แล้ว
มันทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะนอกจาก เล่นบทที่เราได้รับอย่างดีที่สุดค่ะ

โชคดีมากที่ทางช่องให้โอกาสหนูเล่นกับคนที่มีฝีมือทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่เอาอะไม่ไม่ขอไม่ขอทั้งนั้นเราเราก็อยู่แบบนี้ของเราได้ค่ะ
จากนี้นะคะเจ้าตัวก็เผยถึงเรื่องเรียนที่ทำควบคู่ไปกับการทำงานในวงการบันเทิงว่า
ถึงแม้เกรดเฉลี่ยที่ออกมาจะลดลงกว่าเทอมที่ผ่านมา
แต่ก็อยู่ในระดับที่เจ้าตัวพอใจค่ะเธอเรียนเก่งมากต้องบอกแบบนี้
เรียนควบคู่กับการทำงานเกรดเฉลี่ยลดลงนิดหน่อยไม่เป็นไร
แต่ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่พอใจส่วนในอนาคตนะคะ
หลังจากเรียนจบก็มีการวางแผนเรื่องเรียนต่อที่ต่างประเทศเอาไว้บ้างแล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ได้มีการระบุรายละเอียดออกมา
เนื่องจากว่ายังลังเลอยู่เพราะว่าเธอบอกว่าอยากทำงานในวงการบันเทิง

เรียนหนักค่ะเห็นตารางเรียนแล้วแบบ
เครียดเลยค่ะว่าจะทำงานยังไง
เกรดน่าพอใจขนาดไหนก็ ก็ถือว่าก็ยังสามกว่าค่ะ
ก็ถือว่าแล้วแต่คนคิดนะคะแต่สำหรับหนูหนูพอใจค่ะ
เราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยเกรดมัน drop ลงมาไหม
โอ๊ย ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะคะแต่ แล้วแต่โค้ชมากกว่าค่ะ
แต่เอาจริงมันก็เรียนหนักขึ้นทุกเทอมทุกปีอยู่แล้วก็
มันจะลดลงก็เยอะอยู่ค่ะ มีแผนต่อค่ะ แต่คือที่ที่คิดไว้ตอนนี้คือน่าจะทำงานก่อนปีหนึ่งอัดงาน แล้วก็อาจจะไปเรียนต่อจะได้ไม่หายไปไงค่ะเพราะว่าถ้าถ้าไปเรียนต่อเลยมันอาจจะหายไปเลย
ใช่ค่ะจะไปเรียนต่อต่างประเทศแต่ยังไม่ได้คิดนะคะว่าจะไปไหน
ถ้าแบบไปเรียนนู่นเราก็ต้องเหมือนทิ้งไปเลย

เพราะเราก็มีความสุขกับการที่ได้ทำงานอยู่ในวงการที่นี่
ก็ต้องคิดไป
ตั้งใจจริงเลยอยากเรียนก็อยากอยากทำงานก็อยาก

ใช่เคยดูสัมภาษณ์เธอเกรดเฉลี่ยปีก่อนนี่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะ
ปีนี้อาจจะเหลือ สามจุดเก้าแปด ก็ได้ ก็เลยยังพอใจอยู่ ที่ลด
เออยังพอจะอยู่น้องขยันขนาดนี้

อย่าถาม สามกว่าแต่ไม่พูดเป็นว่าจุดทศนิยมข้างหลังเท่าไหร่